ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปี

ก็ใกล้จะแข่งขันกันแล้วนะจะเริ่มเกมแรกเนี่ยก็วันที่แปดมกราคม
รายการนี้ก็ถือว่าได้รับความสนใจจากแฟนบอลเยอะนะครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ตามแช่งและตามดูผลงานว่าจะล้มเหลวต่อเนื่องหรือเปล่า
แต่อีกส่วนหนึ่งก็รอที่จะให้กำลังใจนะครับ

ยากแต่ก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าทีมชุดนี้หลังจากที่มีการประกาศตัวออกมาแล้วสำหรับ ยี่สิบสาม นะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูกันหน่อยว่าถ้าคาดการณ์แล้ว
ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามตั้งแต่ในเกมแรกก็คือวันที่ แปด มกราคมเนี่ยจะมีใครกันบ้าง
ไปไล่ดูตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูกันเลยนะครับ

แข่งขันระหว่างวันที่แปดถึงยี่สิบหกมกราคมนี้ออกมาแล้วนะครับ
หลายตำแหน่งอยู่เหมือนกันก็การยกระดับทีมครั้งนี้
ถือว่ามีโอกาสนะที่จะเห็นฟอร์มที่ดีขึ้นนะครับ
เพราะว่าได้เห็นข้อเสียแล้วของทีมยูยี่สิบสามตั้งแต่
ก็จะมีโอกาสได้ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งนะครับหลังจากที่นนท์ม่วงงาม
อีกหนึ่งตัวหลักจากชุดซีเกมมีอาการเจ็บแล้วก็ถอนตัวออกไปนะครับ
ตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูไปจนถึงแดนหน้านะครับเหมือนเป็นทัวร์นาเมนต์ทดลองตัวผู้เล่น
แต่ว่ารายการนี้ของจริงแล้วนะครับผมจะต้องหาทีมที่ลงตัวที่สุดแล้วนะครับ
ส่วนตำแหน่งกองหลังนะครับก็คาดว่าจะเป็นคู่เซ็นเตอร์หลักอย่าง
สลิงคานพรมสุภะและชินพัฒน์ลีออกนะครับ
ที่น่าจะมีโอกาสเล่นเป็นตัวจริงเพราะว่าเป็นคู่เซ็นเตอร์ที่มีประสบการณ์ที่สูงที่สุดแล้วล่ะ
ขณะที่วิสรุธอิมอุระนะครับที่เล่นกองกลางตัวรับในสี่เกม
ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ลงสนามและอาจจะถูกถอยลงมาเป็นเซ็นเตอร์ได้อยู่เหมือนกันนะครับ
คือกองหลังของเราต้องยอมรับว่าในสี่เกมที่ผ่านมาค่อนข้างมีปัญหาครับ
หากจะใช้ระบบที่เป็นสามห้าสองหรือว่าห้าสามสองนะครับ
ที่มองเอาไว้น่าจะมีทางอิราฟานดอเลาะหรือไม่ก็สรวิทย์พานทอง
เดี๋ยวต้องดูว่านิชโนจะปรับยังไงนะครับคุณไกรสอนครับ
ที่สามารถเล่นในตำแหน่งนี้ได้นะครับก็ต้องรอดูอีกครั้งนะครับว่า
จากที่ผ่านมาในชุดซีเกมอย่างไรนะครับ
ไปกันที่กลางตัวรับครับก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่หลายคนนั้นมองไว้ว่า

แต่ว่าที่หลุดไปจากชุดซีเกมก็คือฉัดมงคลทองคีรี
และรัตนากรใหม่คามิเนี่ยน่าสนใจมากว่าจะใช้ใคร
นิชิโนเนี่ยมองว่ากฤษฎากาแมนน่าจะเป็นตัวจริง
ก็ยังมีชื่ออยู่แล้วก็คาดว่าจะใช้กิจสดานี่แหละ
อาจจะได้ลงเล่นคู่กับอีกหนึ่งมิดฟิลก็คือการนารินถาวรศักดิ์นะครับ
นี่ล่าสุดก็ได้ย้ายไปอยู่กับการท่าเรือแล้วนะครับสำหรับการนารินถาวรศักดิ์นะครับ
ในส่วนของกฤษฎากาแมนก็รับตำแหน่ง

เรื่องของกลางลุกมีตัวเลือกให้ใช้งานหลายคน

สุปโชคสารชาติ และการเอาสุพนัทเหมือนตามายืนทางริมเส้น
เหมือนกับในซีเกมอีกทั้งยังมีเบนจามินดิวิสอีกหนึ่งคนที่เป็นตัวเลือกใหม่นะครับ
คือเราดูจากรูปแบบแล้วก็ฟอร์มการเล่นของเบนเดวิสเนี่ย
นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าก็มีสุประชัยใจเด็ดนะครับที่ยืนในตำแหน่งนี้
ไปดูชมหน้าค่าตากันหน่อยนะครับหลังจากที่เราพูดถึงในแต่ละตำแหน่งไปแล้วนะครับ
ผู้เล่นของทีมชุดนี้ที่คาดว่าจะใช้ลงสนามในเกมแรกนะครับ
อย่างที่บอกครับผู้สาประตูกรพัฒน์นะครับ
แบ็คซ้ายเนี่ยก็มีสรวิทย์พานทองแบ็คขวาก็พีรวัตรอัคธรรมนะครับ
คู่เซ็นเตอร์ครับสริงคารกับชินพัฒน์
กองกลางตัวรับสองคนก็กฤษดากับการนารินนะครับ
ส่วนตัวลุกสามคนก็มีสุพนัทสุภโชคและเจริญศักดิ์วงกรนะครับ
หน้าเป้าก็เป็นสุภาชัยใจเด็ด
ก็วางเอาไว้แบบนี้ก่อนนี่คือการคาดการณ์นะครับ
แต่เดี๋ยวดูว่าวันจริงจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่แปดมกราคมนะครับ
มกราคมเจอกับบาเรนนะครับสำหรับไทยสิบเอ็ดมกราคมเจอกับออสเตรเลีย
และสิบสี่มกราคมเจอกับอีรักก็ไทยนั้นจะลงสนามทั้งสามนัดที่บอกมาเนี่ยในเวลาเดียวกัน
นั่นคือ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับแข่งที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติบาเรนคู่แข่งนัดแรกของทีมชาติไทยนะครับ
ล่าสุดได้เดินทางมาถึงไทยแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม และก็ได้เริ่มทำการฝึกซ้อมทันทีในสนามซ้อมในประเทศไทยนะครับ
ในวันที่สามมกราคมนี้ซึ่งเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิด
ไทยเองก็มีเกมอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับเจอกับซาวดีอาราเบียวันที่ สาม มกราคมเช่นเดียวกันนะครับ
พวกเขาก็แสดงความกังวลถึงการแข่งขันนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม
ที่จะต้องรับประทานร่วมกับบรรดานักฟุตบอลแล้วก็สตาร์ฟโค้ชอีกถึงเจ็ดชาติ
คือเป็นกังวลว่าอาหารอาจจะไม่พอ เพราะหลายชาติไปรวมอยู่ในโรงแรมนี้นะครับ
แล้วก็เรื่องของระยะทางด้วยเพราะว่าโรงแรมอยู่ห่างจากสนามแข่งขันถึงยี่สิบห้ากิโลเมตร
ก็อาจจะส่งผลให้กับนักฟุตบอลของทางเวียดนามเนี่ย อาจจะมีอาการ เหนื่อยล้าในเรื่องของการเดินทาง
หรือว่าเป็นกังวลเรื่องของอาหารที่อาจจะไม่ถูกปากหรือเปล่าหรืออาจจะมีไม่พอ
ดังนั้นพวกเขาก็เตรียมแผนในเรื่องของอาหารสำหรับแข้งทีมชาติเวียดนามเอาไว้นะครับ
เรื่องนี้มีการพูดคุยกับผู้จัดการของเชฟเอาไว้แล้วด้วยนะครับก็คือเตรียมทีมอย่างเดียวว่าง่ายนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเล็กน้อยก่อนการแข่งขันนั่นเองครับ